สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนเช่นเคยค่ะ คุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ สวัสดีค่ะค่ะใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องบอกว่าเก็บตัวเงียบมาหลายวันเลยสำหรับครูบูจิรารัตน์นะคะ สาวคนนี้ตกเป็นข่าวว่าเป็นมือที่สามของความรักระหว่างซันและต้นหอมค่ะคุณผู้ชม ในที่สุดพริตตี้สาวสุดเซ็กซี่หรือว่าครูบูเนี่ยก็ออกมา อืม ค่ะ อืม

แต่มะตูมยืนยันว่าการไปเคลียร์ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้คอนเฟิร์มว่าเป็นมือที่สามนะคะ
ทุกคนจะได้ฟังคำตอบจากปากของฝ่ายชายบ้าง
สรุปว่ารักพังครั้งนี้เนี่ยมาจากมือที่สามจริงหรือไม่
แค่เรื่องมือที่สามยังไม่เท่าไหร่คุณค่ะ
เพราะวันนี้ค่ะพลตำรวจเอกสิริวัตรดีพอรองผู้บัญชาการปอทนะคะ
มีการเผยสัดส่วนของร่างกายโชว์วิว
โดยกลุ่มดังกล่าวจะมีการจ่ายเงินค่าเข้าคนละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
การกระทำลักษณะนี้ถือว่าอาจเข้าข่ายผิดพรบคอมพิวเตอร์
ซึ่งเป็นการนำเข้าข้อมูลที่มีลักษณะลามก
และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้
มีโทษจำกัดไม่เกินห้าปีนะคะปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทค่ะมีขออภัยนะคะมีโทษจำคุก
นี่ก็ถือว่าเป็นหางเลขจากกระแสข่าวเรื่องมือที่๓
ใช่ว่ามีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่
แล้วมันผิดพรบคอมพิวเตอร์จริงหรือไม่นะคะเดี๋ยวตรวจสอบกันต่อไปนะคะ